พาคุณผู้ชมหลอนหูกันไปพักใหญ่
สตาร์ทกันที่ฝั่งลูกทุ่งกันก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เพลงนี้เลยโดดเด่นตรงท่อนแรป
โอ๊ยไม่ไหวละจริงฉันโดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตาย
หนหวยเด็กพี่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะพระจันทร์สวย
เป็นไงคนดังในวงการเนี่ยเล่นเพลงนี้กันหลายคน
อิงฟ้าเนี่ยมิแกรนจ๊ะใบเตยกระแตจัดคอนเทนต์นี่อุ้ยเป็นที่ติดปากหลายคนค่ะ
ส่วนเพลงนี้ขอบอกเลยว่านักร้องเจ้าของเพลงนะฮะ
ที่เคยส่งผลงานหลอนหูเนี่ยเขาก็กลับมาทวงบันลังเหมือนกันนี่
อีกหนึ่งคนพี่หญิงลีศรีจุมพลนะคะ
เมื่อก่อนฮิตใช่ไหมขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ตอนนี้คัมแบ็คมาแล้วในเพลงใหม่เพลงอะไรคะ
คาเฟอีน คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
อาราบิกา
เออเป็นไงปล่อยออกมาเรียกว่าดีเกินคาดดังระเบิดระเบิด

ยิ่งลงในติ๊กต๊อกท่าเต้นก็มาสายเต้นสายแดนเขาแบบจัดคอนเทนต์นี้
เดี๋ยวเราไปดูเหล่าดาราแห่แดนเพลงนี้กันหน่อยค่ะ

อีกหนึ่งเพลงค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นเพลงปังส่งท้ายปีมาแรงแซงทะลุทะลวงไปเลย
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
เป็นเด็กปั้นของราชาลูกทุ่งชื่อดังพี่ก๊อตจักรพันธ์ไง
โด่งดังเป็นพลุแตกขนาดไหน
ได้ประเดิมเวทีในเทศกาลดนตรี Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง มาแล้วนะคะ
แล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐของเรา
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เดี๋ยวไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ

มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่

ก็เอามาแต่งเป็นเพลงโอ๊ยคุณผู้ชมดังมากยุคนั้น
แล้วก็เสื้อผ้าแฟชงแฟชั่นเด็กใส่ชุดนี้กันหมดเลย
ตามสารต้นไทรยังมีชุดนี้ ชุดเอี๊ยมเนี่ยคุณผู้ชม
ต่อด้วยสายโปรยเสน่ห์เบากับเพลงคนไม่คุย
น้องพ็อกซี่นั่นเองนะคะลูกชายพ่อติ๊กเจษฎาพรค่ะ
ตอนนี้ยอดวิว ยี่สิบ ล้านไปแล้วนะคะ กับเพลงที่ร้องว่า
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย คุยไม่เป็น
โอ้โหเต้นกันสนั่นแล้วเคยมาเยือนบันเทิงไทยรัฐเราด้วย
ตามกันต่อกับสายโปรยเสน่ห์ค่ะอย่างเพลงนี้
จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูมันฟินไม่ไหว โอ้นะ
แล้วก็ต้องมีไม้คาถาเสกด้วยค่ะของนักร้องสาวน้องอูนนั่นเองนะคะ
น่ารักมากใครฟังเพลงนี้นะคะเล่นคอน
ก็ต้องแบบว่าต้องมนต์เสน่ห์น่ารักคือแบ๊วคือเด็กคือแบบอุ้ยกุ๊กกิ๊กค่ะ
ตามด้วยเพลงสายตะมุตะมิอีกหนึ่งเพลงค่ะ
ฉลามชอบงับคุณงับนี่

เพลงนี้ยอดวิว สามสิบสาม ล้านวิวนะคะ

คือเราต้องร้องเราต้องเต้นตลอดเวลานะคะ

ไม่ว่าจะเป็นยายามาริโอเบลล่าอิงฟ้าชาลอท

ฉลามนั้นชอบงับคุณเนี่ยคุณผู้ชมไปฟังหน่อยค่ะ
นะชอบคุณนะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย โอ้ แล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกเพลงนะคะ จริงๆที่แบบสร้างความสุขให้พวกเรานะคะ น่ารักอะใช่